ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นวัยรุ่นนะสวมเสื้อสีดำในคลิป
บอกก่อนนะคะถูกรุมยำคือโดนไปทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบ
และแถมบังคับให้ไปกราบเท้าขอโทษผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งนั่งอยู่บนเตียงด้วยเพราะอะไรทำไมถึงโดนขนาดนั้น

คุณผู้ชมจะเห็นนะผู้ชายที่สวมเสื้อดำเนี่ย
โดนผู้ชายคนนึงวิ่งเข้ามาต่อย
แล้วอีกคนนึงก็มาซ้ำมากระนำเนี่ยค่ะ
โดนต่อยโดนถีบแบบนี้แล้วก็ลากลงมาที่พื้น

ผู้ชายคนนี้ช่วงเวลาหนึ่งนะนอนแน่นิ่งไปเลย
เหตุการณ์นี้ระบุว่าถูกกระทำเนี่ยนะคะ

ในตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
และในช่วงที่คุณผู้ชมดูคลิปอยู่จะได้ยินเสียงนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็นคนที่ถ่ายคลิปนี้แหละ
คอยตะโกนตะโกนไปตลอดเลย
ลักษณะสั่งการแล้วก็บอกให้ชายเสื้อดำที่ถูกรุมเนี่ย
ยุ่งกับพี่ของตัวเอง
ซึ่งในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำก็พยายามนะ
พยายามจะพูดขอโทษขอโทษตลอดเวลานะคะ
จากนั้นมีการให้บังคับบังคับให้ผู้ชายคนนี้เข้าไปกราบเท้า
ขอโทษผู้หญิงร่างถวมซึ่งสวมเสื้อสีขาวนั่งอยู่บนเตียง
เหตุการณ์ทั้งหมดพอกราบเสร็จเรียบร้อย
และผู้ชายเสื้อดำคนนี้ถูกปล่อยตัวไป
นะคะคลิปนี้ค่อนข้างยาวเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะมาดูความคืบหน้า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในคลิปแล้ว
ญาติของผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายวัชรพงศ์ค่ะมาแจ้งความที่สภ.ธัญบุรี
และนายวัชรพงศ์ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปเขาก็มาด้วยนะ

เขาและหญิงซึ่งเป็นเจ้าของห้อง

ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของห้องก็คือคนที่ให้กราบเท้า

เขาบอกว่าฝ่ายหญิงให้ไปหาที่ร้านจำหน่ายอาหารสุนัข

กันค่ะชวนไปรับประทานอาหาร
แล้วหลังรับประทานอาหารเสร็จเขาก็ชวนกัน
พาขึ้นห้องพักของหญิงสาว
แล้วก็ไปมีสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
เขาบอกว่าฝ่ายหญิงยินยอม
เอาฟังก่อนนะคะเขาบอกฝ่ายหญิงยินยอม

เขาไปรับหญิงสาวคนนี้ที่ห้องอีกครั้ง
ก่อนที่หญิงสาวจะเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วเขาก็แอบได้ยินช่วงที่ผู้หญิงเข้าห้องน้ำ
คุยโทรศัพท์บอกว่าใครจะมาหาสักคนนี่แหละ
เขาก็เลยรีบลุกขึ้นเลยทำความสะอาดในห้อง

แต่เขาบอกว่าพอผมเปิดประตูออกไป
มีผู้ชายมาเต็มเลยแล้วก็ผมถูกรุมทำร้าย

อันนี้ผู้ชายเสื้อดำให้การกับตำรวจ ก่อนนะคะมึงบอกมาลูกพี่
แต่ทีนี้ข้อมูลค่ะ มันสวนทางกัน
สวนทางกันอยู่กับใครกับนางสาวเออายุสามสิบหกปี
ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะคะ
ก็คือมาที่สถานีตำรวจมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะข้อมูลมันสวนทางกันแบบไหนอะ
เขาบอกว่าถูกนายวัชรพงศ์ชายเสื้อดำคมขู่ว่า
บังคับว่าจะมารับที่ที่ทำงานและถ้าไม่ไปด้วยนะ
เดี๋ยวโดนแน่นอนแล้วก็ยังบังคับว่าพาไปที่ห้องขี่
พอไปถึงห้องขอร้องให้เลิกยุ่ง
แต่นายวัชรพลไม่ยอมค่ะ
ตัวเองก็เลยขอออกอุบายขอเข้าห้องน้ำแอบไปโทรศัพท์หาเพื่อน
เพื่อนก็คือกลุ่มคนที่มาทำร้ายชายเสื้อดำเนี่ย
และเพื่อนก็มาถึงห้องแล้วก็เกิดการรุมทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น

อีกคนนึงบอกสมยอมอีกคนนึงบอกขู่บังคับเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครเลย
ซึ่งก็จะต้องมีการสอบปากคำบุคคลในคลิปทั้งหมดเลย
เอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็รอผลการตรวจร่างกายของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือชายเสื้อดำเอามาประกอบคดี
แล้วก็จะมีการเรียกตัวบุคคลทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ข้อมูลยังสับสนกันอยู่นะคะรอตำรวจค่ะ